คุณผู้ชมไหนได้คุยกับพี่เอค่ะ

ตอนเมื่อวานที่เรานำเสนอไปพี่อ้ำบอกว่า
ฉันต้องรีบมาแล้วเพราะว่าเรื่องฉัน

คุณผู้ชมนะคะก็คือจากประโยคเด็ดที่พี่อ้ำพูดในคลิปเนี่ยค่ะ

ปรากฏว่าเรื่องนี้พี่เอบอกว่าเอาจริงแจ๊ค
พี่เอ๋บอกเลยว่าคือพี่ก็รู้เรื่อง
แต่อยากให้ฟังจากปากของพี่อ้ำเองดีกว่านะคะ

แต่พี่เอก็พร้อมอยู่ข้างพี่อ้ำเสมอ

ที่เขาร้องเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออนน่ะ

ที่เธอเคยบอกไว้แล้วก็ร้องเป็นแบบว่า

ฉันอย่าร้องไห้

ให้กำลังใจนี่ไงพี่เอร้องให้แบบ
พี่อ้ำแล้วพี่อ้ำอินมากค่ะคุณผู้ชม
คือเอาจริง

มันเรื่องมือที่ทรงมือที่สามอะไรใด
คือต้องรอขอเช็คก่อน

ขนลุก ขนลุก พูดเลย ก็คือทุกคนรู้จัก
ผู้ชมสัมภาษณ์เรื่องแบบกระเป๋า

เช็คด้วยว่ามันจริงหรือเปล่าเราเลยไม่ยังพูดว่าเป็นใครนะคะ
ก็เลยยังไม่ได้บอกใครว่าเป็นใครแล้วก็ขอเช็คข่าวก่อนแล้วก็คือตกใจจริงๆตกใจจนหัวฟูอะคือ ฮะ ค่ะคือเอาจริงๆพี่แจ๊ค ไม่สามารถบอกชื่อได้เลยเป็นตัวอักษรย่อก็ไม่ได้หรอ เป็นคนไม่ได้เลย
สักพักแล้วค่ะแต่พูดชื่อเนี่ยเราเรา ดังแล้วเราตกใจจริง ๆเอ้ยอันนั้นมันลึกไปละนิดนึง ดัง นางเอกหรือนางร้าย

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาอาจจะงอนกันก็ได้
เขาเคยแบบมีช่วงหนึ่งที่งอนกันด้วย

เพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าแบบไม่อยากจะแบบมาติดตาม

เดี๋ยวมันจะเห็นภาพอีกซึ่งเราก็ได้เช็คกับพี่ยุ้ยป้าป้านะ

ขอให้เป็นแค่การงอนกันนะคะ
แล้วก็ขอให้ขอให้แบบข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ อืม ค่ะ